สุรพัฒน์จารุมณีครับ ผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มพูนครับ อ่าเราก็มาเพิ่มเติมเรื่องของข้อมูลเหมือนเดิมอ่าส่วนความมันนี่แม่ยกระดับทุกอาทิตย์นะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง แล้ว ส่วนคู่เปิดหัวของการถ่ายทอดสดนี่อยู่บนเวทีแล้วนะครับคู่นี้
ชนะมาวันนี้จะโดนถอนแค้นหรือว่าจะเอาชนะย้ำแค้นคู่ชกได้

ฝ่ายแดงหนุ่มลุ่มน้ำ
ขงเมืองบั้งไฟพญานาค มากอาวุธพกมาทุกรูปแบบแสบไปทุกอนู ยอดขุนพลวอยืนยง แล้วฝ่ายน้ำเงิน จอมยุทธจากโคราช มาสาดแข้งชิงไหวชิงพริบ
มาฟังประวัตินะครับนักมวยคู่แรกเปิดหัวรายการครับ
ยอดขุนพลวอยืนยง ชื่อนายอิทธิพลหานธงชัย
อายุสิบเจ็ดปีเป็นชาวจังหวัดหนองคาย
ชกมาแล้ว ห้าสิบเอ็ด ครั้งชนะ สี่สิบเอ็ด แพ้ แปด เสมอ สอง

เพชรเมืองย่าสุดสาครมวยไทยที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรเมืองย่าสุดสาครมวยไทย
ชื่อสุธิวัฒน์ ฟั่นจูกุลอายุ ยี่สิบ ปี

สิบเอ็ด เสมอ สาม ฟอร์มข้างหลังแพ้
แนนยอดขุนพลวอยินยงไว้ที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ยอดขุนพลไฟ
วันนี้มีพระจันฉายนะครับยอดมวยค่าตัวเงินแสนครับ
มาอยู่ที่มุมด้วย คนถอดมงคลนี่เสริมเสริมสอธนิกุลครับถอดมงคลให้ฝ่ายแดงครับ
อย่างที่เรียนไปนะครับเสน่ห์ของมวยคู่นี้คือเป็นศึกแห่งการไล่ล่าแค้นนะครับ
มุมแดงเนี่ยเคยชนะมา

จะย้ำแค้นหรือว่าจะโดนถอนแค้นครับ
ครับกรรมการผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับ
ร้อยเอกสมบูรณ์ประพาวงศ์ครับ

ท่านผู้ชมครับนี่เป็นคู่เปิดหัวครับที่สำคัญที่สุดครับ
ไทยรัฐทีวีนี่กำลังจะยกระดับความมันให้ท่านผู้ชมไปเรื่อยๆนะครับ
สัปดาห์นี้ถือว่าเป็นเปิดศักราชใหม่สำหรับศึกยอดมวยไทยรัฐ

นอกจากนั้นครับพบกับสิบเซียนประจันบาลนะครับ
กับการเก่งคู่มวยของบรรดาเซียนทั้งหลายแหล่
เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันพี่ปะสนุกสนานแน่นอน
ต้องบอกว่าไทยรัฐนี่เขาเดินหน้าตลอด

ความสนุกที่ตรงนี้ครับกับศึกยอดมวยไทยรัฐ

เคยเอาชนะกางเกงสีน้ำเงินมาแล้วเพชรเมืองย่าสุสาครมวยไทยยิม
วันนี้ได้เปรียบน้ำหนักปอนด์หนึ่งด้วยน้ำเงินมา

ต่อน้ำเงินหนึ่งปอนด์สิบสามกับสิบสี่ในฐานะที่เคยชนะนะครับ
ดูครับขวาทั้งคู่อ่านใจกันนิดนึงดูเชิงกันหน่อย
ถีบทำลายจังหวะค่อยขยับครับนี่ทางด้านยอดขุนพล
โอ้โหซ้อมอยู่ค่ายเดียวกับพระจันฉายเลยนะ
ถือว่าเป็นรางวัลปลอบใจเป็นรางวัลล่อใจให้กับนักมวยในสังกัดด้วย
ที่สำคัญที่สุดท่านผู้ชมครับมวยทางเดียวกันเนี่ยมันต้องมีตีนหน้าเข้ามาช่วย

ครั้งที่สามนี่ไล่ลงได้เลยนะ มีสิทธิ์ เดี๋ยว ค่าตัวได้ไม่

ไม่ได้เลยอาวุธต้องออกนะแข้งขวาเจาะ

นี่งามเลยนี่ช่วงชกได้เปรียบ

ทางด้านทางด้านเพชรเมืองย่า อืม
น้ำเงินนะครับสุสาครมวยไทยยิม

ถ้าพูดชื่อนี้ต้องนู่นไปไทยไฟท์ โอ้ยหมัดขวา ไทยไฟท์เลย
ตรงนะครับหมัดขวาตรง โยกกันไปขยับแข้งซ้ายแล้วครับ
นี่แหละครับมวยทางเดียวมวยขวาแบบนี้ถ้ามีตีนซ้ายมานี่
เพราะเวลาเตะซ้ายไปถ้าใช้
ขวาบังนะกว่าจะเตะขวาคืนนี่คุณ
เขาเรียกว่าออกต้องออกแบบธรรมชาติ

ในช่วงปลายยกนะครับใกล้จบหนทางยังอีกไกลนะ
หาผู้ชนะยังอีกยาวนะครับยังต้องค่อยๆดูกันไป
ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านร่วมให้คะแนนไปด้วยนะครับ

มวยทางเดียวกันเตะขวาแบบนี้ใช้ซ้ายบัง

คู่เอกเขาชิงแชมป์ยอดมวยไทยรัฐนะครับ
อืม น่าสนใจเลย
ขัดจะอยู่กับใครครับปากกาเหล็กกับช่อฟ้า
ขณะที่กิ่งซางเล็กเองก็เพิ่งจะเอาชนะ

เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาสนุกเลยอาจจะเจอ
มวยคู่แรกของเราวันนี้นะครับมีผู้ใหญ่ครับ
มาวันนี้มาให้เกียรติมาชมถึงเวทีครับ
คุณจุนบางอาจันครับคุณจรูนวณิชาครับ ครับ
ถือว่าเป็นเกียรตินะครับวันนี้บรรยากาศในสนามมวยก็คึกคัก

ช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจอราเข้เขียวนะครับ

แล้วก็หนึ่งหมื่นบาทแก่ผู้ที่ใช้จราเข้ฟาดหาง

อดีตหัวหน้าข่าวกีฬาหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ

ไปบนเวทียกที่สองครับท่านผู้ชมครับ

ดีร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์ ให้คะแนนสามคนนะครับ
มีสุวิทย์กาลิโตนะครับสุวิทย์การเกิดนะครับ

แม่เอ่ยชื่อนี้นี่ทุกคน
ต้องรู้จักดีนะจุนนะจุนไทยรัฐ

เอาว่าตอนนี้บนเวทีเนี่ยเริ่ม

คึกคักครับได้แข้งขวาสาด

มวยคู่แรกของเราวันนี้นะครับมีผู้ใหญ่ครับ
มาวันนี้มาให้เกียรติมาชมถึงเวทีครับ คุณจุนบางอาจันครับ คุณจรูนวณิชาครับ ครับ
ในสนามมวยก็คึกคักขึ้นเหมือนทุกครั้งนะครับ และส่งเองก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ

ก็ช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจอราเข้เขียวนะครับ

และก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางตามต่อยกสองครับ วันนี้ทางศึกยอดมวยไทยรัฐครับได้รับเกียรติจากคุณจรูญวณิชาหรือว่าคุณจุนบางระจันนะครับ
หัวหน้าข่าวกีฬาหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ มาเป็นเกียรติในคู่มวยป้องกันแชมป์ในวันนี้ด้วยนะครับปากกาเหล็กกับช่อฟ้า
ยกที่สองครับท่านผู้ชมครับ ยอดขุนพลวอยืนยงแดงกับเพชรเมืองย่าสุสาครมวยไทยยิมน้ำเงินนะครับผู้ชี้ขาดบนเวทีร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์ ให้คะแนนสามคนนะครับ มีสุวิทย์กาลิโตนะครับ สุวิทย์การเกิดนะครับแล้วก็ณรงค์ธนจันทร์ร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนไพวงศ์
ค่อยๆขยับครับแม่เอ่ยชื่อนี้นี่ทุกคนต้องรู้จักดีนะจุนนะจุน ไทยรัฐนะ นะจุน
วันนี้นั่งคู่อยู่กับโปรโมเตอร์ทรงชัยนะครับ

เอาว่าตอนนี้บนเวทีเนี่ยเริ่ม ค่อยคึกคักแล้ว
ตื่นเต้นคึกคักครับได้แข้งขวาสาด
หนึ่งแข้งครับเสียงดังฟังชัดครับ

แล้วสายตาคอยดูวันนี้มาโงเห้งดีเหลือเกินนะ

ที่มุมแดงตอนหมดยกก็มีพระจันฉายเข้ามาช่วย
เทรนช่วยติวเข้มให้พระจันฉายช่วงหลังเป็นพี่เลี้ยงบ่อย
โอ้เดี๋ยวนี้เขาเป็นเทรนเนอร์ใหญ่ของเสียแขกแล้ว

นัดครบรอบ สี่สิบ ปีของโปรโมเตอร์ทรงชัย
เดินเข้าไปต่อยสองหมัดครับแล้วก็หันล่างไปทีครับ
ขยับแล้วแข้งซ้ายหน้าเตะครับเพชรเมืองย่า

ยอดขุนพลต้องระวังตีนซ้ายด้วยนะ
ทรหดแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับฝ่ายแดงเนี่ยนี่ครับ
หมัดออกไม่ออกออกแทงเข่าขวาเต็มๆครับลำตัว
พยายามจะสอดในแล้วยอดขุนพลสอดเข้าหรือเปล่า
ข้อใครแข็งแรงใครดีเอาไปครับชัยชนะ

ดูกันยาวดูกันมากยกแน่นอนครับคุณผู้ชม

ยังไม่จะไม่แจ้งยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับอาวุธที่ออกของทั้งคู่
เหลี่ยมมันยังขบกันอยู่นี่บวกหมัดเลย
สวนศอกนะเพชรเมือง ย่านี่แทงด้วยซ้าย อืม
ลักษณะวันนี้แม่ดูจากในยกที่สองแล้วเกงสีน้ำเงินวันนี้เตรียมอาวุธมาเยอะกว่านะ
ยังตีกันยาก กลางปลายยกที่สองนะครับ

นี่ครับหมัดขวาอาวุธมวยใกล้เคียงกันหมดเลย
เพิ่งจะต้นทางยังมีระยะเวลาอีกเยอะเลยที

หมัดขวาตรงแล้วตามด้วยแข้งขวาตัดล่าง
ถ้าพูดถึงออกขวาก็ขวานี่ยังไม่เข้านะครับ

เพชรเมืองย่าวันนี้แม่ตีนซ้ายมาสวยเลย

มาตีนซ้ายหลายครั้งเลยไฟล์ที่แล้วไม่มีตีนซ้าย

เข้าทุกเม็ดนะแข้งซ้ายหน้าเนี่ย ถ้าตีนซ้ายมาแบบนี้ยอดขุนพลเหนื่อยแล้วไฟที่แล้วไม่มาตีนซ้ายวันนี้มาตีนซ้ายหมดยกที่สอง มวยคู่แรกนะครับ
ภาพช้ายกที่สองที่ผ่านมา ฝ่ายแดงครับ ยอดขุนพลนี่โอ้โหต่อยหมัดขวา
ไป โดนเพชรเมืองย่านี่ ใช่ โดนเพชรเมืองย่านี่ สวนกลับเต้นกันเสียวๆ เจ็บๆนะพี่ชัย นะ เออ
ครับ ที่หัวแข้งซ้าย
เข้าไปกับเพชรเมืองย่า

และแฟนมวยแล้วก็ผู้ใหญ่ให้เกียรติไปชมมวยครับ

ครับกับพี่จุ่นนะคุณจรูนวนิชา

ครับให้เกียรติมาดูครับครับผม

ยกที่สามท่านผู้ชมครับแม่สองยกผ่านไปกางเกงสีแดงนี่รับนะครับแล้วโดนอาวุธจุกจิกเข้าไป
เดี๋ยวดูยกสามนะครับยอดขุนพลจะแก้ยังไงแล้วจะออกหรือยัง
สองยกเนี่ยแม่โดนเตะซ้ายวันนี้เพชรเมืองย่าเตรียมมาดีจริงพี่ปาก
สมมติว่าคุณเป็นกรรมการออกคะแนนได้ไหมสองยก
ยังเลยให้เสมอเลยสองยก
สามยกที่เหลือที่ตรงนี้แหละครับต้องลุ้นกันครับคุณผู้ชม
ดูครับโยกกันไปขยับกันมาลุ้นกันที่วงใน
พยายามจะสอดในอยู่นะครับยอดขุนพล
อยู่ข้างนอกดูลำบากแล้ว
ต้องดูในแล้วนะครับตอนนี้ยอดขุนพล
แข้งซ้ายหน้า เตะใช้การได้ดีเหลือเกินครับ

เพชรเมืองย่าและสายตาคอยดูศอกขวานี่คอยคอยฟันตลอดนะครับ

น็อกแจกอีกด้วยครับจราเข้เขียว
จิ้มแหลมสวยเลยครับลูกนี้ ดูครับ
นี่ครับศอกขวาแทงเข่าขวาเพชรเมืองย่า
แม่มันมันเบียดกันจริงครับเกมของมวยคู่แรกวันนี้ยกที่สาม
ตีสี่ข้างกับแทงแหลมมาดีกันคนละแบบแต่ดูลักษณะแม่ดูน้ำเงิน
วันนี้ออกอาวุธเนี่ยดูไฉไลกว่าเลยดูเนียนตากว่านะ
ดูความสดชื่นความมั่นใจครับเพชรเมืองย่าแข้งซ้ายเตะ
เตะไม่พลาดเป้าเข้าทุกเม็ดครับลำตัว
เป็นฝ่ายเปิดเกมนะครับด้วยการวางแข้งซ้ายก่อนนะครับเพชรเมืองย่า
กางเกงสีแดงอยู่ข้างนอกลำบากแล้วครับชวนทะเลาะในอย่างเดียว
ดูความแข็งแกร่งข้อใครแข็งแรงใครดี
มาถึงตรงนี้ใครจะยุบครับนี่เน้นที่แข้งซ้ายหน้าครับ
ขยับออก ไม่ออก ตัด ล่าง วงใน ยุบย่นย่อเหี่ยวนิดเดียว เรียบร้อย เลยเกี่ยวไม่ได้
แย่งศอกอยู่ที่ความแข็งแกร่งไกล

ซ้ายคอยยับและแข้งซ้ายคอยเตะครับเพชรเมืองย่า
เปิดเกมแล้วยอดขุนพลนิ่งเฉยไม่ได้ครับ
มัวแต่แทร่จ้องเจ๊งชัยแน่ครับ
จังหวะวงนอกนี่เตะซ้ายก่อนออกแล้วเนียนด้วยยอดขุนพลเหลือในอย่างเดียว

ขวา นี่แหละครับถึงบอกว่า

น่าเกลียดน่ากลัวตัวระบาดจริงนะผู้ชมดู
จับในแล้วลูกแข็งแกร่งนี่อยู่ที่ยอดขุนพลได้ไหม
มีสับสอกสั้นต้องเดินแล้วต้องสวมบทมนุษย์หินแล้ว

ที่เยี่ยมยอดครับ ต่างฝ่ายต่างโดนต่างฝ่ายต่างตีต่างฝ่ายต่างเกาะ เกาะ

เกาะไหนจะแน่กว่ากันครับนี่ครับซ้ายแทง
หมัดศอกโอ้โหสารพัดอาวุธครับ
เกาะแน่นนะน้องหมูไงพี่ปากหมดยกที่สาม
ภาพช้าของมวยคู่แรกยกที่สามที่ผ่านนะครับครับ
ยอดขุนพลนี่ขยับเข้าหาเลยเตะขาต่อยหมัด
มีทุกมีทุกอย่างอาวุธครับ เออ
ฝ่ายน้ำเงินเพชรเมืองย่าก็รอจังหวะนะครับ
มีเตะซ้ายโยนเข่าสวนคืน

ความมันบังเกิดแล้วครับตอนนี้ครับ
ยิ่งจัดยิ่งเข้มข้นเลยครับศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ

ส่วนวันนี้นี่ยังไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ

ยุบไม่ยุบย่นไม่ย่นย่อไม่ย่อนะครับ

กางเกงสีแดงนี่ยอดขุนพลนี่เหนื่อยแน่นอน
เกงสีแดงนี่เคยเอาชนะมาแล้วครั้งหนึ่ง
สองยกที่เหลือนี่สำคัญมากๆแล้วครับคุณผู้ชม

เป็นยกไฮไลท์เลยล่ะครับยกเนี่ย
หมดไม่หมดจับในแล้ว

เอาจับเด้งตีไม่ได้ต้องโก่งแทงแล้ว

ล็อกเป็นครีมเลยอะพี่ปะ ดู เหนียว เลยเอาละ ตอนนี้อยู่

ต่างฝ่ายต่างไปพักเหลี่ยมพลิกแทง

แข้งซ้ายเตะ ค้ำ

โอ้โหเจอแทงซ้ายไม่ยุบ
โดนยิ่งเดินครับยอดขุนพลเพชรเมืองย่าก็โต้ตลอด
เพชรเมืองย่านี่ไม่ได้มามาตีกินง่ายนะครับต้องระวังลูกศอกด้วยเพชรเมืองย่า
พระจันทร์ขายติวเข้มให้มุมแดงนะครับตอนหมดยกสาม
บอกเข้าในแบบนี้ให้ใช้จังหวะสลับศอกด้วย
เอาเอาหลงพยันมาช่วยครับแล้วค้ำแล้วแทงไปเรื่อยครับ
โดนศอกเนี่ยต้องระวังครับศอกมาศอกคืน
หนามยอกกับหนามบ่งไง
ความแข็งแกร่งแข็งแรงวัดกันที่การพิซ้อมครับอย่างนี้
โอ้โหลูกแบบนี้ ตัดสิน ง่ายเลยพี่ปะยุบนิดเดียวแพ้ ทันที
ตัดสินง่ายเลยใครยุบนิดเดียวไปเลย
เอาละในช่วงปลายยกใครได้ใครทำได้ดี
ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับตอนนี้ ยัง ยังค้ำ ยังค้ำต้องแทง
ต้องลุ้นกันในช่วงปลายยกครับหนึ่งนาทีครึ่งที่เหลือ
ยอดขุนพลโหน เลย ลูกนี้ สวยงามเอา หักเหลี่ยม
พลิกแทง ยอดขุนพลพยายามจะโหนบนเลยนะครับบัง
แข้งซ้ายยกไม่ขึ้นหรือเปล่าเพชรเมืองย่า
วัดกันวัดกันที่ความแกร่งความแข็งแรงใครจุกนิดเดียว
เสียหายทันทีอ่อนแรงไม่ได้นะครับตีไปเรื่อยครับ

จะแรงได้ตลอดหรือเปล่าแล้วยอดขุนพลโอ้โหมันยิ่ง
ดื้อจริงกับมือดื้อยาด้วยวันนี้เดินอย่างเดียว
ไม่ช้าไม่ได้ชนอย่างเดียว
ขวางหน้าดันแทงแล้วตอนนี้ดันจมูกดันหน้า

เพชรเมืองย่ายังโต้ เพชรเมืองย่า

ฝังเข็มถ้าเป็นหมอจีนนี่ฝังเข็มเลยลูกนี้
นิดเดียว ดักแทงวงใน

ต่างฝ่ายต่างล็อกต่างฝ่ายต่างรัดพลิกเหลี่ยม
พลิกเลยลูกนี้เป็นยังไง โอ้เข้า แอนนะดิ

แสงชี้น้ำเงิน โอ้แข้งซ้ายหน้าอีก ลูกนี้แอนให้ตี
เข่าขวา พยายามตีตีไม่แรงตีไม่เข้า
ลุ้นกันในสามนาทีสุดท้ายแน่นอน

ต้องเดินครับ หมดยก
ที่สี่ สนุกเลย
มวยคู่แรกนี้ครับผ่านมาแล้วสี่ยก
ยอดขุนพลนี่เขาเดินขยับเข้าหาโอ้โห
ต่อยหมัดขวา โดนเพชรเมืองย่านี่เตะซ้าย
ต่อยหมัดสวนคืนใช้เหลี่ยมหัก

ยอดพลนี่ขึ้นมาก็แทงเข่า

แหมได้บิดได้เสียวได้ลุ้นตลอดครับ

บรรยากาศในสนามนี้อื้ออึงมากนะครับ

ยกสุดท้ายครับชิงดำครับมวยคู่นี้
เอานะยังมีเวลาอีกสามนาทีสำหรับนักมวยทั้งคู่
ถ้าบอกว่ามวยคู่นี้ชกกันสี่ยก

เป็น ชวนทะเลาะเหมือนเดิมครับยก
กดดันทางด้านเพชรเจ้ายอดขุนพลนะ

ขุนพลแต่ตีแบบนี้แม่

ญาติจะดูได้เปรียบตรงเหลี่ยมตัวนะ
ดูสดใสดูสดใสกว่านะบิดออกนิดข้างบิดออกข้างนิดเดียว

อยู่ที่ว่าจะทันไม่ทันทันไม่ทันครับคุณผู้ชม
ขยับเดินตลอดครับยอดขุนพล
มันต้องมีจังหวะนำไปสักจังหวะหนึ่งก่อนนะสำหรับยอดขุนพล
เนี่ยตีเอาเสียง เฮ ก่อน ไม่ จะนะตีนี่นะ

ไม่ได้มันรับไม่ได้มันต้องโต้ต้องมีโต้

ออกลีลาเลยออกลีลาเลย

เน้นสวยงามเลยแทงขวาโต้ด้วยขวาเช่นเดียวกัน
วงในครับคุณตีผมตีต่างฝ่ายต่างตี

เพชรเมืองย่าต้องโต้ให้ตลอดด้วยนะครับถีบ ยันไม่ได้นะ
ไม่ได้นะมวยไทยสมัยใหม่นี่แข้งสองแข้งนี่มันมีผลนะ พยายาม
อกเหลี่ยมออกเหลี่ยมไปเรื่อยครับล็อก
กางเกงสีแดงยอดขุนพลตีโดนหักล้มทันทีเลย
สำหรับยอดขุนพลครับในช่วงปลายยก มากถึงมากถึงมาก
ที่สุด โอ้มากเลยเยอะเลยนี่
ซ้ายไปโอ้โหเสียรูปเสียทรงเลยอย่างนี้นะ
วยไทยนี่มันผิดเหลี่ยมผิดจังหวะ
ภายในเสี้ยววินาทีนี่มันไปเลยนะ

ลิเกเลิก เออปีเร่งกองรัวเหมือนยกธงขาวเลยนะ
เลิกแล้วทั้งบนเวทีทั้งบนล็อกแล้วครับสถานการณ์แบบนี้
ยอดขุนพลสารภาพ
อย่างนี้สถานการณ์ตลาดหุ้นเงียบสงบเลยนะครับ

แล้วก็มันมีโต้เพชรเมืองย่ามีโต้ตลอดด้วย

ทำกันบ้านนะ มวยขวาเหมือนกันแต่พอมีซ้ายมานิดเดียวนะเกมเปลี่ยนเลย แล้วบรรยากาศมันสีหน้าบรรยากาศมันดีหมด
โงเห้งดีนะ หน้าสดใสไป
ซ้ายคอยย้ำ
ด้วยสายตาคอยดูครับ
ตามครับผลงานของเพชรเมืองย่า
แม่วันนี้ได้เปรียบน้ำหนักปอนด์หนึ่งด้วย
น้ำเงินเพชรเมืองญาติสุสาครมวยไทยยิม
ถ้าต่อยกันรูปนี้ทรงนี้ก็มีสิทธิ์ได้เจอกันอีกนะ
หลายๆ ไฟเลย กรรมการรวมคะแนนแล้วไม่มี ปัญหาอ่า ใช่เป็น ไปได้ครับ ร้อยเอก สมบูรณ์ประภาวงศ์ นะ
ชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินเพชรเมืองย่าสุสาครมวยไทยยิม
ชนะคะแนนยอดขุนพลวอยืนยงไปคู่เปิดหัว
ศึกยอดมวยไทยรัฐเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ
เฮ้ยมันออกทีวีก่อนอยากออกทีวี